อีกเหตุหนึ่งฟังแล้วก็โอ้โหสลดหดหู่เหมือนกันนะครับ
ถ้าเป็นพาดหัวก็บอกว่าชายวิตฐานขโมยหมาไปข่มขืน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ
เพราะว่ามีเจ้าของสุนัขพันธ์ไทยคนหนึ่งเนี่ย

บอกว่าสุนัขของเขาหายไป
และคาดว่าจะมีคนนำสุนัขไป

และสงสัยว่าอาจจะเอาสุนัขไปทำอนาจารย์นะครับ
โดยเจ้าของสุนัขบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยมีการก่อเหตุลงมือกระทำชำราวแม่สุนัขตัวนี้มาแล้วด้วยซ้ำนะครับ
สองพี่น้องชาวจังหวัดระยองเนี่ยเดินทางเข้าแจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรเพนะครับ
หลังสุนัขแม่ลูกอ่อนชื่อว่าเชอรี่ของเขาหายไปจากบ้าน
ซึ่งทั้งคู่สงสัยว่าเจ้าเชอรี่อาจจะถูกคนรู้จักขโมยไปทำอนาจารย์
หลังพบว่าชายคนดังกล่าวเคยก่อเหตุคมขืนแม่หมาตัวนี้มาแล้ว

สารวัตรเวรสอบสวนสพเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เปิดเผยให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า

เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
สุนัขพันธ์ไทยเพศเมียชื่อเชอรี่อายุสองปี
เลี้ยงไว้หายไปจากบ้านพร้อมกัน
พร้อมกับนายสมชายอายุห้าสิบเอ็ดปี

ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้ว
นายสมชายจะไปมาที่บ้าน
ทุกครั้งที่มาก็จะมานอนค้างใต้ถุนบ้าน
ซึ่งมีการกั้นมั่นเป็นที่นอน
แล้วก็มักจะได้ยินเสียงเจ้าเชอรี่เนี่ย
ส่งเสียงร้องดังทุกครั้งเลย
เวลาที่นายสมชายมาค้างที่บ้านนี้
มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่และน้องสาวเคยเข้าไปดู
พบคราบอสุจิที่พื้นนะครับ
ก็เลยต่อว่าว่านายสมชายทำอะไรไป
ซึ่งตอนนั้นก็อาจจะไม่แน่ใจว่า

หรือว่าจะเป็นการข่มขืนสุนัขหรือเปล่านะครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
นายสมชายก็มาค้างที่บ้านอีกครั้ง
คราวนี้แหละครับเจ้าของสุนัขเนี่ย
เห็นกับตาเลยว่านายสมชายกำลังข่มขืนสุนัขอยู่
และพอเห็นว่าเจ้าของสุนัขเดินมา
นายสมชายรีบใส่กางเกงแล้วก็ปิดม่าน
ปล่อยหมาออกมาจากห้องจากม่านนะครับ

เจ้าเชอรี่ก็ได้หายตัวไป
เรียกหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ

เจ้าของก็เลยออกตามหาไม่พบครับ
ซึ่งทางเจ้าของก็คาดว่านายสมชายอาจจะเป็นผู้ขโมยสุนัขตัวนี้

หายไปพร้อมกับนายสมชายเลย
ก็ไม่รู้ว่าหลังจากขโมยไปแล้ว
จะเอาเจ้าเชอรี่ไปข่มขืนหรือไปทำอะไรที่ไหนหรือเปล่านะครับ
มีเหตุการณ์หนึ่งที่นั่นคือแม่แม่ของผมก็คือ
เขาเห็นเขาไม่หลับวันนั้นเขาก็ไปทำอยู่หน้าบ้านเหมือน

ผู้ชายคนนั้นคือเลอะอยู่เต็มพื้นเลย

หรือว่าน้ำอะไรว่าเขาก็พูดประชดประชันอะไรไป

ใช่รู้ครับแม่เขาก็ด่าด่าแหลกครับ

ตอนนั้นเขาเขาไปเลยไหมหรือว่าเขายัง ไป
ตอนนั้นเขาทำตัวเหมือนเหมือนแบบไม่รู้ไม่ชี้อะครับ
ผมก็จะทำอะไรไม่ได้ผมก็เกรงใจเขาเหมือนกัน

ใช่ครับผม หายไปห้าวันนี้วันที่ห้าแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความไว้

เพราะถือว่าเป็นการลักทรัพย์อันเป็นความผิดสำเร็จแล้ว
ซึ่งในเบื้องต้นมีความผิดฐานลักทรัพย์
ทารุณกรรมสัตว์และทำให้เสียทรัพย์นะครับ

มีการนำแม่หมาตัวนั้นส่งกลับคืนให้กับเจ้าของ

ซึ่งตำรวจจะสอบสวนขยายผลนายสมชายต่อไปนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกนรงเดช

ก็บอกว่านายสมชายเขาก็ให้การปฏิเสธ
บอกที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเป็นคนรักหมา

ใช่ค่ะบอกว่าทำไปรักหมาเอ็นดูหมา
แต่ทีนี้พอทางด้านผู้กำกับถามบอกว่าอ้าว
ถ้าเกิดเอ็นดูหมาแล้วทำไมเวลาจะเอาหมาไป

ทีนี้นายสมชายก็ก้มหน้านิ่งเงียบเลยนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเรื่องของการกระทำชำราวสุนัข